มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่หาดจอมเทียนค่ะมีคนไปพบศพผู้หญิง
ลักษณะคือเปลือยเปล่าเลยนะถูกทรายกลบอยู่
เอาผ้าปิดทับอีกทีหนึ่งนะคะ
ศพนี้ถูกพบช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจพัทยาทำงานรวดเร็วค่ะ
ควบคุมตัวผู้ชายที่คาดว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยไว้ได้นะคะ
นำตัวมาสอบสวนเขาปฏิเสธ

แต่ผู้หญิงคนนี้เกิดอาการช็อก
จนเสียชีวิตในขณะที่มีเพศสัมพันธ์กับเขาเนี่ยนะคะ
ศพนี้ถูกเจอตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เจอศพผู้เสียชีวิตที่หาดจอมเทียนพัทยาค่ะ
ตรงข้ามปากซอยจอมเทียนสิบแปด
ที่เกิดเหตุพบศพหญิงสาวอายุประมาณสี่สิบห้าปีนะคะ
เป็นพนักงานล้างจานร้านอาหารแห่งหนึ่ง
นอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยท่อนล่าง
มีผ้าปิดคลุมไว้แล้วก็ทับด้วยทรายอีกชั้น
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ

เพราะว่าบริเวณดังกล่าวที่ไปเจอศพ

มีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ขวดโซดาขวดยาดมตกอยู่
โดยรอบไปเจอร่องรอยรองเท้าหลายรอย
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะ

ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้จุดเกิดเหตุ
เพราะเกรงว่าจะไปทำลายหลักฐาน
แล้วก็ร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ค่ะ
จากการสอบถามผู้ประกอบการร่มเตียงที่พบศพ
คนที่ไปเจอศพเขาคุยกับเจ้าหน้าที่แบบนี้
บอกว่าช่วงเช้ามาเปิดเตียง
เพื่อที่จะกางให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกติ
เห็นคนยืนดูอะไรสักอย่างอยู่

อ้าวนี่มันเป็นศพคนตายเนี่ย
พอดูหน้าแล้วเขาไม่รู้จักคนตายนะ
ทราบเพียงว่าชอบมานั่งเล่นอยู่แถวนี้
แต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
ทางด้านคดีค่ะพันธ์ตำรวจเอกประวิทย์ช่อเซ้ง
เป็นผู้กำกับการสพเมืองพัทยาสั่งให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงทันทีนะคะ

ก็คือบริเวณโดยรอบศพไปเจอรอยรองเท้าจำนวนมาก
เขาก็เก็บรอยรองเท้าไว้เป็นหลักฐาน
และให้ชุดสืบสวนเอารอยรองเท้าไปตรวจสอบ
ถ้าเจอว่ามันตรงกับจุดเกิดเหตุ
แล้วรองเท้านี่เป็นของใครให้นำตัวมาสอบสวนทันที
ส่วนศพผู้เสียชีวิตให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจชนะสูตรสาเหตุการตายและตรวจสอบว่าผู้ตาย
ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่นะคะ
แล้ววันเดียวกันนี่เองตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ
เจอศพเจ็ดโมงเช้าช่วงบ่าย
ชุดสืบสวนไปพบคนนี้ค่ะนายวิชัย
นามสกุลแท่งทองอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนครนายก

นายวิชัยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยเนื้อตัวนายวิชัย
ยังเปลือเปื้อนทรายอยู่เลยนะคะในกระเป๋าสะพายเจอรองเท้าสามคู่
พอตรวจสอบหนึ่งในสามคู่ที่นายวิชัยใส่เนี่ย
ไปตรงกับที่พบรอยใกล้ศพก็คือจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ
สอบไปสอบมาสุดท้ายนายวิชัยจนมุมค่ะรับสารภาพ
เขาบอกแบบนี้นะบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจริง
โดยอ้างว่าในระหว่างที่กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่
ผู้ตายเกิดอาการชักกระตุกแล้วก็เสียชีวิต
ตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าแต่อย่างใด
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้นะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำ

รอหลักฐานสำคัญก็คือผลการตรวจศพว่ามีร่องรอย
การถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
รวมถึงที่บอกว่ามีการชักกระตุกจริงหรือเปล่า